คนหนึ่งครับ สวัสดีครับ เอ้าพี่ๆชาวสุดติ่งนี่ครับ
คือมาหาพีคที่นี่มีอะไรหรือเปล่าครับผม มีแน่นอนค่ะน้องพีได้ยินมาว่าน้องพีเนี่ย skill การเต้นไฟแลบมากๆ การสื่อสารทางด้านร่างกายเนี่ยจะต้องเลิศสุดๆพี่
ก็เลยมีเกมมา challenge หน่อยค่ะ เกมเหรอฮะตายแล้วโอเค อ๋อขอบ ทางนี้เลยค่ะ
ครับ คือกติกานะครับ
และกติกาที่กองทัพพีคต้องเจอในวันนี้ก็คือ เฟ้นหาแฟนคลับจำนวน สาม คน
หากแฟนคลับทั้ง สาม คนตอบถูกรวมกันไม่ถึง สิบสอง คำ กองทัพพีคต้องเจอบทลงโทษ
โอ้โห คือแฟนแฟนคลับพี่ก็เก่งซะด้วยนะฮะแต่ว่าพี่จะทำให้เต็มที่นะครับลุย นี่นะครับผม
ก็พีคได้ทำการเลือกแฟนคลับของพีคมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าพีคเลือกไปแล้ว สาม คนที่พีคคิดว่าน่าจะให้พีครอดจากการโดนลงโทษในวันนี้นะครับผม
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับขอหมายเลขหนึ่งตรงนี้ได้เลย
นะครับ พี่คะพี่ขอให้กำลังใจคนที่หนึ่งหน่อย ให้กำลังใจตัวเอง
ให้กำลังใจตัวเองใช่ไหมฮะหรือว่าอะไรฮะ
สู้นะครับ พี่จะได้ไม่โดนลงโทษนะครับผม
โอ้โหตายแล้วเออคือ
ตี้ โอ้โห โอ้โห เออเออ กระตุกช่างช่างกระตุกเหรอ

ปืน
ใช่ไม่ใช่ อะไรอะอะไรอะ
ตืดตืด อ๋อเป็นแบล็คพิงค์

ใช่ใช่โอเค จรวดเครื่องบิน เครื่องบิน
แอร์โฮสเตส ถูกโอเค

อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย ออกกำลังกายฟิตฟิตฟิตไซอะ รอบที่สองนะคะ ให้กำลังใจน้อง สู้ๆนะครับ
โอเคพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามคำที่หนึ่งเริ่ม เออโอ้โห ท่านกำลัง

นักร้องนักร้อง ข้ามข้าม
เออโหโหโห

อ๋อ

อันนี้เออเอออะไรเนี่ย

เออ เออ
แล้วก็

ใช่ โอ้ย

สองสามโอ้โหใครเขา

ใครคนสุดท้ายคนสุดท้ายโอ้ตายละ คนที่สามครับให้กำลังใจคนที่สามนิดนึง

คำที่หนึ่งเริ่ม เอ้า

เป็นสำนวนเป็นสำนวนเออ เฮ้ยอะไรนะอันเนี้ยอันเนี้ยคือ โบกรถ ไม่ใช่ สัตว์เป็น
สัตว์เป็นสัตว์เป็นสัตว์ ช้างอะไรสำนวนอะไรฮะอะไร ถูกต้องช้าง ขี่ช้างจับจับตั๊กแตน
โอเคเออ โอ้ยแน่น แน่นอก
ไม่ได้ แน่นออกมา เอาไม่ได้เหรอ เอาพูดโอ้ยตาย
โอเคเออมะนาวตก

แม่นาค อันนี้ได้

ยอมแพ้

โอ้โห
โชว์ฟิตวิดพื้น สามสิบ ครั้ง

ขอบใจมากครับผม
ทุกคนจะไปให้กำลังใจพีคกันไหมฮะ

ถ้างั้นไปโดนบทลงโทษกันเลยดีกว่าไป

ยังไงแพ้ก็ต้องยอมรับบทลงโทษไปนะครับ

ไปเป็นกำลังใจให้น้องพีคกันเลยครับ

เรามาทำการโดนบทลงโทษกันเลยดีกว่า

นับนับให้พีคด้วยนะครับ
เอาเลยเนาะ เออ

ให้รักพิพากษานะครับกับที่เอ่อเบลล่า
แล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคนนะครับผม

พีคฝากละครเรื่องนี้ของพีคด้วยนะครับผม